กลับมาติดตามเรื่องที่เราต้องติดตามให้เป็นชีวิตประจำวันนะฮะ
นั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูรายจังหวัดกันหน่อยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ชนบุรีที่โคราชแล้วก็ที่เลย
ใช่เพราะมีคลัสเตอร์ต่างนะ ใช่ค่ะไปเริ่มดูที่ชลบุรีกันก่อนค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ารายงานออกมาวันนี้เนี่ยนะคะทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ก็รายงานว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มในช่องสีแดงคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ราย แล้วก็พบมากที่สุดเนี่ยในพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย
รองลงมาเนี่ยนะคะที่อำเภอศรีราชาหนึ่งร้อยห้าสิบห้ารายแล้วก็ที่บางละมุงเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้าราย
โดยการติดเชื้อก็พบในสถานประกอบการ เจ็ดสิบเจ็ด แห่งในตลาด ห้า แห่ง
แล้วก็แคมป์คนงานก่อสร้างสิบแห่งรวมถึงชุมชนสี่แห่งด้วย
เพราะว่าคลัสเตอร์ที่ชนบุรียังห่วงเรื่องของสารประกอบการ

ส่วนที่นครราชศรีมานะครับก็ต้องจับตาเลย
บอกว่าสิบคลัสเตอร์ตลาดสดแล้วก็ในส่วนของโรงงานด้วยนะครับ
โดยคลัสเตอร์ของตลาดสุระนารีถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับ
เพราะว่าขณะนี้การระบาดมีผู้ติดเชื้อสะสมจากคลัสเตอร์ตลาดสุระนารีไปแล้ว
กว่า สี่ร้อย รายนะครับกระจายไปในพื้นที่ สิบสี่ อำเภอ
ล่าสุดวันนี้นะฮะนายเสรีชัยกิตินายกเทศมนตรีตำบลจอหออำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาได้สั่งการแล้วครับให้เจ้าหน้าที่เทศบาลนำรถกระจายเสียง
ตระเวนเลยนะฮะประกาศขอความร่วมมือจากประชาชน
แล้วก็โดยเฉพาะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขาย

ภายหลังจากที่พบว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแห่งนี้

ซึ่งมีความเกี่ยวยงกับคลัสเตอร์ของตลาดสุระนารีด้วย
โดยมีประชาชนพ่อค้าแม่ค้าเดินทางมาตรวจหาเชื้อกว่า สองร้อย ราย
ในส่วนของนครราชศรีมาวันนี้ก็มีรายงานออกมา
ว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม ราย
อันนี้คือจากที่โคราชนะคะทีนี้ไปดูที่เลยกันหน่อย
ที่เลยเนี่ยก็ยังน่ากังวลเพราะว่าเป็นคลัสเตอร์ของโรงเรียนประจำ

ใช่ค่ะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ห้าสิบสองเนี่ยนะคะ
เป็นโรงเรียนกินนอนแบบอยู่ประจำของที่อำเภอวังสะพุง
จากการตรวจเนี่ยตามหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชม
พบผู้ติดเชื้อรวม ห้าสิบเก้า ราย ในจำนวนนี้เนี่ยนะคะ
เป็นนักเรียนห้าสิบแปดรายแล้วก็คุณครูหนึ่งราย
แล้วทางด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังสะพุง
นายแพทย์นรงศรีพลบอกว่าได้ส่งไปรักษา
ส่งนักเรียนสิบสี่รายเข้ารักษาที่โรงพยาบาลวังสะพุงนะคะ
ส่วนผู้ติดเชื้อที่เหลือมีการแยกตัวออกมา
ไว้ที่อาคารเรียนข้างสนามฟุตบอล
ตรงนั้นเนี่ยเขาจัดตั้งเป็นศูนย์โควิดชุมชนนะคะ ส่วนที่เหลือกำลังรอผลตรวจเนี่ยก็ต้องให้กักตัวอยู่ตามหอพักเป็นหอพักด้านหลังโรงเรียน ครับ
คิดว่าสถานการณ์เนี่ยน่าจะคลี่คลายในช่วง สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันนะคะครับดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้กันนะฮะ
ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง รายนะครับ
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ด รายนะครับ
แล้วก็ผู้ติดเชื้อในเรือนจำลดน้อยลงแล้วนะฮะยี่สิบแปดราย
ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบเจ็ด รายนะครับ
ผู้ติดเชื้อสะสม ตั้งแต่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรามาหลายปีเนี่ยนะฮะ
ก็คือมีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตรายใหม่ประจำวันนี้นะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดราย
รวมยอดของผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเรา หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ
ดูช่องสีเขียวกันบ้างผู้ที่หายป่วยกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบห้า รายนะครับ
ส่วนผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาอยู่นะฮะมีทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเอ็ด ราย
จำนวนนี้มีอาการหนัก สามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ราย
แล้วก็ในจำนวน สามพัน กว่ารายนี้ก็ใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ
ส่วน ห้า จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อรายงานรายวันสูงสุดเนี่ยนะครับ
ก็มีกรุงเทพมหานคร สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ราย สมุทรปราการ เก้าร้อยสิบ ราย
ชลบุรี เจ็ดร้อยสิบห้า ราย ราชบุรี สี่ร้อยห้าสิบห้า ราย แล้วก็สงขลา สี่ร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ